คุณผู้ชมครับการเลือกตั้งสอสอในครั้งนี้
นะครับกฎหมายใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนั้น
เพื่อคัดเลือกผู้สมัครในการลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับ
คอสชจึงออกคำสั่งผ่อนปลน
ให้ใช้รูปแบบเป็นคณะกรรมการสัญหาผู้สมัครแทนนะครับ
ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามจากคู่มือการเลือกตั้งฉบับไทยรัฐทีวีครับ กฎหมายพรรคการเมืองกำหนดการส่งสมัครรับเลือกตั้งสสในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไว้อย่างเข้มข้น โดยให้ทุกพรรคต้องทำ primary vote แต่ด้วยระยะเวลาที่ค่อนข้างกระชั้นชิด
ทำให้พักการเมืองเก่าและเกิดขึ้นใหม่ต่างเตรียมการไม่ทัน
คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.จึงได้ออกคำสั่งฉบับที่ สิบสามทับสองพันห้า
มาบังคับใช้ในการสัญหาผู้สมัครรับเลือกตั้งครั้งแรก
แล้วให้ใช้รูปแบบคณะกรรมการสัญหาผู้สมัครแทน
คณะกรรมการสัญหาผู้สมัครมีทั้งหมด สิบเอ็ด คน
มาจากกรรมการบริหารพักสี่คน
และมาจากตัวแทนสมาชิกที่พรรคเลือกเจ็ดคน

และเสนอคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองให้ความเห็นชอบผู้สมัครรับเลือกตั้ง

ขอเพียงรับฟังความเห็นจากสาขาพรรค

ให้คณะกรรมการสัญหาของแต่ละพัก

เพียงแต่ให้คำนึงถึงผู้สมัครรับเลือกตั้ง

และความเท่าเทียมกันระหว่างชายและหญิง
เมื่อคณะกรรมการบริหารพรรคการเมือง
เห็นชอบบุคคลที่คณะกรรมการสัญหาเสนอ
ก็ให้หัวหน้าพักการเมืองออกหนังสือรับรอง
ส่งผู้ได้รับการสัญหาเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง
และการส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อ
ก็ให้พักจัดทำบัญชีรายชื่อด้วยเช่นกัน

ทำให้ความกดดันในแต่ละพักผ่อนคลายลง

ต้องให้สาขาพักและตัวแทนพักเป็นคนเลือก

แค่ไปรับฟังสาขาและตัวแทนก็เพียงพอแล้ว
และคสช.ยังคำนึงด้วยว่า

อาจมีอุปสรรคในการจัดสรรคนลงสมัครไม่ทัน
จึงได้ออกคำสั่งที่ สิบหกทับสองพันห้า

การสัญหาผู้สมัครรับเลือกตั้ง
ได้จนถึงวันสมัครรับเลือกตั้งเลย